คุณผู้ชมครับไปดูเหตุที่บุรีรำนะครับ
มีชายหลอนยาบ้าแล้วก็เห็นยายเป็นกระสือ

ทีนี้ชาวบ้านเห็นโอ้โหคลุ้มคลั่งอะไรขนาดนั้น

คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวนะครับ

ก่อนหน้านั้นเขาหวาดระแวงมาอยู่แล้ว
บอกว่ากระสือไล่ตามก็คือยายเขานะฮะ
นางกรองจังหวัดบุรีรำก็ล้อมจับกลุ่มตัวของชายคนนี้

ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถือมีด
เครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังไปรอบหมู่บ้าน

ติดตามไปจนถึงบริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ห่างจากหมู่บ้านถึงแปดกิโลเมตร

ของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็คนก่อเหตุก็คือนายนพัฒน์หรือว่าฟุ๊ก

นายนพัฒน์นั้นยังมีอาการตื่นกลัวหวาดระแวง
บอกว่าจะมีคนมาทำร้ายเขา

โดยบอกว่าที่ต้องขับรถแล้วก็ถือมีดติดตัวมาด้วยเพราะอะไร
เพราะยายของเขาเองมีอาการแปลก
สงสัยยายจะถอดหัว

ยายเป็นกระสือ ถอดหัวไล่ตามเขามา เออค่ะ
เขาก็เลยต้องนำสร้อยประคำ
พระเครื่องติดตัวมาด้วยแล้วก็ถือมีดมากวัดแกว่งด้วยกลัว
กลัวยาย กลัวผียายกลัวผีกระสือ
ก่อนหน้านั้นเขาก็ยอมรับบอกว่าเขาเสพยาบ้าเข้าไปแปดเม็ด
ระหว่างทางได้โยนยาบ้าที่พกมาด้วยทิ้งไปสิบเมตรเพราะกลัว
กลัวกระสือ ไม่ใช่ กลัวการถูกจับกุม
ฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะเขาก็ให้การแบบวกไปวนมานิดหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ก็ถามกลัวอะไรกลัวยายกลัวปอบหรือกลัวกระสือหรืออะไรนะฮะ

ซึ่งเป็นญาติของนายนพัฒน์ก็บอกว่า
หลานชายเคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดมาแล้ว

อยากให้เอาตัวหลานชายไปบำบัดรักษา
เพราะกลัวว่าหากกลับมาเสพยาอีกเกิดคุ้มคลั่งขึ้นมาอีก
ก็อาจจะทำร้ายคนในครอบครัวแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านได้รับอันตราย
เบื้องต้นตำรวจก็ได้ให้หน่วยกู้ภัยนำตัวนายนพัฒน์
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของยาเสพติด
แต่ทีนี้เรื่องของการบำบัดรักษาก็ต้องมีแนวทางต่อไปนะครับ
ค่ะแต่สรุปยายไม่ได้เป็นกระสือนะ